คุณสืบสกุลเคยกินข้าวเกลียบว่าวไหม?
ชอบมากคุณผู้ชม ถ้าเห็นข้าวเกรียบว่าวขายข้างทางหรือตรงไหนเนี่ย เออ

ใช่มันเหมือนกับแบบเหมือนย้อนไปสมัยเด็กแผ่นใหญ่แล้วก็กินแล้วก็ละลายในปาก

ถูกต้องคราวนี้ค่ะจะพาไปดูข้าวเกลียบว่าวที่อร่อยจนต้องร้อง
ขอชีวิตที่น่ารักจนต้องร้องขออีกค่ะ

น่ารักเกินปุยมุยอีหยังวะ
ตอนแรกเป็นเพลงออกมาเอี่ยงว่ะก็นึกว่าเขาทำอะไรนะคุณปิ้งอะไรอะ

พอมาดูตอนหลังอ๋อนี่เป็นรูปตุ๊กตาน่ารักแล้วเพลงบอกว่าอะไรนะอย่าหาทำทำไปเถอะ
มันเพิ่มยอดขายขนาดนี้ทำไปเถอะ

จริงชอบมากนะแต่กว่าจะได้มามันไม่ง่ายเหมือนเดิมแล้วนะคุณ
แค่ปิ้งข้าวเกียบว่าวธรรมดานะผมเคยไปปิ้งนะยาก
กว่าจะทำให้มันใหญ่ได้แล้วก็จะต้องพลิกไปพลิกมาถูกไหม
ทำทีนะถ้าไปทำเองนะถ้าไม่เชี่ยวชาญแบบพี่เขานะ
โอ้โหมันก็ยังอยู่ทรงแค่นั้นมันไม่พอง
ไหม้ด้วย ไหม้ด้วย งอถูกต้องนี่เอาให้ดูค่ะ
เขาเขียนเอาไว้ว่าข้าวเกลียบว่าวสองพันยี่สิบสามโฉมใหม่
อ๋อ งานวัดวัดธรรมศาลาที่นครปฐมคุณ
ร้านนี้มันต่างจากร้านอื่นจริงเลย
น่ารักค่ะเพราะว่าเขาทำเป็นตุ๊กตาใส่กระโปรงแบบนี้
คนมาคอมเมนต์คิดถึงตอนเด็กไง
คือตอนเด็กกินข้าวเกียบว่าวธรรมดากลมใหญ่นี่แหละนะคะ

ถ้าเกิดดิฉันมีลูกไม่ใช่ถ้าเกิดสิ
ถ้าลูกดิฉันเห็นก็พุ่งตรงเข้าไปหาแบบนี้เหมือนกันค่ะเออ
มี่ของคุณนะก็คงอยากจะพุ่งไปเอาแต่ก็ไม่กล้ากินคุณ
จะกินส่วนไหนก่อนจะกินแขนก็กลัวแขนน้องเขาขาด
กินหัวก็ไม่ได้เดี๋ยวกัดหัวเขากินกระโปรงก่อนแล้วกันนะฮะ
ไอเดียดีชื่นชมนะพ่อค้าแม่ค้านะครับ